คุณผู้ชมคะท้ายเบรกนี้มาดูเรื่องสภาแห่งใหม่สภาหมื่นล้านกันหน่อยค่ะ
คือตอนนี้เปิดใช้งานมาประมาณสักสองสัปดาห์
เมื่อวานค่ะทางประธานชวนก็มีการเปิดโอกาสให้มีการหารือประเด็นปัญหา
อยากให้คุณผู้ชมได้ไปฟังบรรยากาศบางช่วงบางตอนหน่อยค่ะ
บันไดหนีไฟอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ป้ายอะไรต่างก็ไม่มี
ระบบไฟสำรองเวลาไฟดับก็ไม่มี
ห้องน้ำไม่มีสายชำระครับท่านประธาน

เดินกันกระมิดกระเมียนอย่างเงี้ยท่านประธาน

เก้าอี้นี้นั่งสบายไหมนั่งสบายมากครับดีมาก

แล้วก็แถวที่มันระดับเดียวกันเนี่ย

เนี่ยคุณผู้ชมคือบรรยากาศช่วงเช้านะคะ
ที่ในชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเปิดโอกาส
ให้สอสอเขาได้หารือเกี่ยวกับประเด็นปัญหา
การใช้รัฐสภาแห่งใหม่สัปปายะสภาสถานเนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้สสแต่ละท่านเนี่ยเขาก็สะท้อนปัญหาว่า
รัฐสภาถือว่าเป็นสถานที่ออกกฎหมาย
แต่ทำไมไม่มีทางหนีไฟ
แล้วทำไมแสงสว่างก็ไม่เพียงพอ
แล้วบางทีเข้าไปดูในห้องน้ำ
ไม่มีสายฉีดชำระแล้วมีการรั่วซึมด้วย
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะประธานรัฐสภาก็บอกว่า
นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ยุคสมัยสอสอ

แล้วก็ต้องไปยืมห้องประชุมของสมาชิกวุฒิสภาใช้
แต่ก็บอกนะบอกไม่อยากให้เอาข้อจำกัดเหล่านี้
มาเป็นอุปสรรคในการทำงานให้กับประชาชน
ทีนี้ค่ะหลังจากนั้นในชวนก็เลยพาสื่อมวลชนไปตรวจสอบ

ก็มีการพาไปตรวจสอบที่ห้องน้ำชายของรัฐสภา

แล้วก็บอกว่าเอาจริงคือตอนนี้มันก็ยังไม่พร้อม
เพราะว่าการสร้างสะพานนี้มันยังไม่แล้วเสร็จดี
แต่สิ่งสำคัญคือห้องประชุมแล้วก็เครื่องลงคะแนน

แต่ก็ไม่อยากให้สมาชิกเอาเรื่องความไม่สะดวกมาเป็นเงื่อนไข
ฟังในชวนช่วงนี้หน่อยค่ะ
สำคัญก็คืออย่าให้เป็น อย่าให้เป็นเงื่อนไขทำงาน
ไม่ใช่ว่ามีความไม่พร้อมแล้วจะกลายเป็นเงื่อนไขทำงานไม่ได้
ทำงานช้าอันนี้ไม่ใช่ เพราะว่าในสายตาชาวบ้านก็ไม่ได้คิดอย่างที่สสบางท่านคิดเขาคิดว่าที่นี่สบายที่สุดแล้วนะเพราะฉะนั้นความไม่สะดวกบางเรื่องเนี่ยก็เข้าใจ
มีปัญหาบางคนออกมานอกห้องประชุม แต่ว่าให้เวลารอ อืมคือเรื่องนี้เนี่ยเลขาธิการสภาก็บอกด้วยนะคะ

แต่เราต้องมาใช้ก่อนเพื่อประหยัดงบประมาณ
ทีนี้การจะไปแก้ไขอะไรคือถ้าไปทำทันที
มันอาจจะไปกระทบกับสัญญาเรื่องของการก่อสร้าง

แต่คนก็ฝากถามแหละเป็นหมื่นล้านขนาดนี้ทำไมสายฉีดก้นมันไม่มี
เขาบอกว่าบางคนบอกว่าไม่อยากให้มีสายฉีดก้นกลัว
กลัวเปียก จะไป กลัวอันละเจ็ดหมื่นค่ะ